ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ร้าง

คุณสุนทรครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตกลงว่าสู้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้
ไม่ใช้ครับ

หมายความว่าจะต้องร้องเพลงนี้โดยไม่ผิดเลย
ถ้าร้องได้นะครับสี่หมื่นบาท

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงมาครับ

เมื่
มื่อแรกแย้ม
เธอหยดย้อย
ฉันเฝ้าคอยเฝ้าขอชมชื่น
เธอกลับทำยามทำยิง
นกิ่งไปให้คนอื่น
แล้วยืนกลับมาทำไม
เมื่อยังหอมเธอก็โหย
ครั้นกรีบโรยร่วงแล้วใจ
เคยเปรียบฉันเหมือนสวะ
ขยะและพงยักษ์ใหญ่
แล้วไอจะเอาทำยา
เคยใช้เป็นที่เช็ดเท้า
แล้วจะเอาไปซับน้ำตา
เคยเรียกฉันเป็นลา
แล้วจะมาเรียกราชสีห์
พอแล้วพอ พอแล้วพอที
ฉันไม่มีหัวจิตหัวใจ
เปรียบต่อไม้ที่ตายแล้ว
ไรวี่แววจะฟื้นคืนได้
เอากิ่งที่ไหนมาต่อ
เอาหน่อมาทาบมันใหม่
ไม่ยอมแตกใบ อีกแล้ว
ทรบอกกับเรานะครับว่าต้องการเงิน

มาดูกันครับสำหรับ
เพลงที่สาม
มูลค่า สี่หมื่นบาท

คุณสุนทรร้อง
คุณสุนทรร้อง

ท่อนที่ร้องผิดก็คือท่อนนี้ครับ
ต้นฉบับร้องว่าแล้วยายจะเอาทำยา
แต่คุณสุนทรร้องออกไปเป็น
เคยเปรียบฉันเหมือนสวะ
ขยะและพงยักษ์ใหญ่
แล้วไอจะเอาทำยา
เพลงนี้ก็คือเพลงต่อไม้ที่ตายแล้ว
ของคุณรังศรีเสรีชัยนั่นเอง

คุณ สุนทรนะครับร้องผิดไปหนึ่งคำ
ก็เป็นการร้องผิดที่ไม่ได้ตั้งใจจะร้องผิด

แต่ว่าตามกฎิกาของเรานะครับ
เราก็บอกแล้วว่าต้องร้องให้ชัด
ถ้าไม่ชัดเราจะถือว่าเป็นการร้องผิด

ไงลูก คุยอะไรกับลุงอ้วนไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ก็ได้มาใหม่ วันนี้ถึงไม่ได้ตามเป้าที่ฝันไว้แต่ว่าร้องได้มาถึงเพลงที่ ก็มีเงินสะสมอยู่
นะครับในเพลงที่สอง สองหมื่นบาทร้องผิดนะครับก็เหลือครึ่งเดียวนะครับทางรายการก็ม
อบเงินเป็นทุนต่อสู้ชีวิตให้กับคุณสุนทรหนึ่งหมื่นบาทครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่คุณสุนทร มอบให้กับพวกเราทุกคนนะครับมากมายกว่าเงินหนึ่ง
ชีวิตนี้คงไม่ไหวนี่ฮะผู้ชายคนนี้เขาแสดงให้ดูแล้วเขาเต็มที่เขาเป็นอย่างนี้เขาเลี้ยงดูคนตั้งแปดคนแปดชีวิต รอยยิ้มและสีหน้าก็ยังคง
มีความสุขแล้วน่ารักนะมีรอยยิ้ม
อยากให้คุณสุนทรฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่เขามีปัญหา

ครับปัญหามีทางออกทุกอย่างนะครับ
ก็ให้กำลังใจกับตัวเองเข้าไว้ก่อน
ก่อนที่คนอื่นจะมาให้กำลังใจกับเรา

ให้คุณสุนทรนะครับ นี่ก็

ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเก่ง

คุณมีปัญหาชีวิตเรามีทางออกให้
เรามีเงินรางวัลรอคุณอยู่สูงสุดถึง

ให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ

หรืออะไรทั้งสิ้นร้องเพลงให้ถูกต้อง
คุณรับไปเลยนะครับสิบเพลง

และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมง บ่ายโมงตรง

แล้วก็คนสู้ชีวิตอีกมากมายได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ขอบคุณมากพี่หนุ่ม

ไม่มีรักใดจะยิ่งใหญ่เท่ารักของแม่

คนค่ะแต่ว่าคนนี้ที่ห่วงที่สุด

ยิ่งตอนที่ลูกภาษามือเป็น
พูดได้ หูได้ยิน
ทำไมเขาไม่มี
ส่งลูกไปเรียนแล้วลูกกลับมาบอกว่าท้อง
ความรู้สึกพี่แก้วตอนนั้นโกรธลูกไหม
ผมมารายการร้องได้ให้ล้านในครั้งนี้ ก็สู้เต็มที่ครับ ผมใฝ่ฝันถึงขั้นจะได้
สี่หมื่นอยู่แล้วนะครับ แต่ ร้องช่วงลมขึ้นไม่ทันอยู่นิดเดียว
แต่ไม่เป็นไรครับ สู้ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปครับ
หนูขอขอบคุณพี่เป็กกี้มากเลยนะคะ ที่ให้จักรยานพวกหนู
และพวกหนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีของลุงอ้วนและตั้งใจเรียนค่ะ